เป็นข่าวเตือนภัยคุณผู้ชมนะครับสำหรับเหตุการณ์นี้
เพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยขโมยขโจรค่อนข้างจะชุกชุมนะครับ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเกิดเหตุการณ์ขึ้นที่บ้านของพิธีกรชื่อดัง
อย่างคุณนวัดอิสระไกรศีลนะครับ คนร้ายเนี่ย
เบื้องต้นประมาณสองคนเป็นคนร้ายที่ต้องบอกว่าระดับสูงด้วยนะครับ
หัวสูงเพราะว่าขับรถหรูมาจอดเทียบบ้านแล้วก็ปีนเข้าไปในบ้าน
ขโมยทรัพย์สินมูลค่ารวมนับสิบล้านบาท
ตอนนี้แจ้งตำรวจแล้วนะครับตำรวจเร่งติดตามตัวคนร้าย
โดยจะดูภาพจากกล้องวงจรปิดครับ สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
คุณผู้ชมคุณนวัดอิสระไกรศีลอายุหกสิบสองปีครับ
พิธีกรชื่อดังตอนนี้ก็เข้าแจ้งความร้องทุกข์ที่สถานีตำรวจภูธร
บางแก้ว จังหวัดสมุทรปราการเรียบร้อยแล้วนะครับ
หลังจากถูกคนร้ายปีนเข้าไปขโมยทรัพย์สินภายในบ้านพัก
หมู่ที่ สี่ ถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่ สิบหก
ตำบลบางฉลงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการครับ
พร้อมทั้งนำหลักฐานแบบนี้ครับคุณผู้ชมเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพคนร้าย
เอาไปมอบให้กับตำรวจเพื่อเป็นหลักฐานพร้อมทั้งเมื่อสักครู่นี้นะครับ
เป็นภาพรถหรูที่จับได้เห็นภาพว่ามาจอดเทียบอยู่ที่ข้างๆบ้านครับ
คุณนวัดบอกว่าเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมาอยู่ๆแม่บ้านเนี่ยก็โทรศัพท์มาบอกว่า
ห้องนอนถูกลื้อค้นทรัพย์สินครับก็รีบตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เห็นคนร้ายเป็นชายสองคนเข้ามาในบ้านใช้เวลาหยิบทรัพย์สินในห้องนอนเนี่ย
ไม่เกินสิบนาทีนะครับทรัพย์สินที่หายครับ
รวมมูลค่าแล้วกว่า สิบ ล้านบาทก็มีทั้งนาฬิการูเครื่องเพชร ทองรูปพรรณแหวนเพชรต่างๆนะครับ
ด้านพลตำรวจตรีธรรมนูญไตรทิพยพงศ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการบอกว่า
หลังจากตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดพบรูปภัณฑ์สันธารคนร้ายเนี่ย
คาดว่าน่าจะเป็นชายไทย มีการสวมหน้ากากปิดบังใบหน้า
แต่ระหว่างก่อเหตุเนี่ยใช้ผ้ามาปิดหน้าแล้วก็ผ้านี้หลุดทำให้เห็นใบหน้าอย่างชัดเจนครับ
จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะครับ
พบว่าคนร้ายใช้ไขควงงัดประตูห้องน้ำปีนขึ้นบนตู้แอร์ก่อนจะมุดเข้าทางประตูห้องน้ำ
ซึ่งเชื่อว่าคนร้ายเนี่ยเป็นคนร้ายมืออาชีพ เพราะว่าใช้เวลาก่อเหตุไม่เกิน สี่สิบ นาที
โดยมีผู้ช่วยอีกคนนั่งรออยู่ในรถเพื่อเตรียมตัวหนีได้อย่างทันทีครับ
ดังนั้นก็ตอนนี้จัดตั้งชุดเฉพาะกิจทำงานร่วมกันระหว่างสืบสวนภาคหนึ่ง
และสืบสวนสถานีตำรวจภูทรบางแก้วนะครับ
พร้อมทั้งนำภาพหน้าของคนร้ายไปเปรียบเทียบกับทะเบียนประวัติอาทยากร
และบุคคลที่พ้นโทษในพื้นที่เพื่อติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปครับ